ต่อไปนะคะที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ว่านิตยสารไทม์เขาจัดอันดับบุคคลแห่งปี
ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าใครได้ที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมถ้าอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ต้องทราบแล้ว
นี่นะคอลัมป์รอบโลกหน้าสองนี้นะฮะ
แองเกล่าเมเกิลนายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมนี
เหตุผลที่เธอได้ก็คือบทบาทความเป็นผู้นำของเธอในช่วงวิกฤตของยุโรป
อย่างหนี้ของกรีซและการไหลทะลักของผู้อพยพ
ประเทศเยอรมนีเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่รับผู้อพยพแบบไม่มีไม่มีไม่มีเงื่อนไข

แล้วก็ให้กรีสกู้เงินโดยที่ให้กู้แบบมีวินัย

อันนี้ ทำไม
ก่อนเข้ารายการไม่รู้จักแขกตาดู
ผม วางของ ผมไว้คุณน่ะมาดึงไป ข่าว ต่อไปของเธอคืออะไร

กอฟันของผม
ขที่เข้มงวด แล้วก็ต้อนรับผู้อพยพ
โดยที่ไม่สั่นคลอนต่อความโหดร้ายของกลุ่มอิสลามหัวรุนแรงหรือว่าไอซิส

มันส่งทหารไปประเทศไปต่างประเทศเพื่อต่อสู้กับกลุ่มไอซิส
ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับเธอหรือไม่เธอได้ยืนหยัดต่อสู้ฝ่าฟัน
เพื่อความมั่นคงของประเทศโดยที่ไม่แคร์ว่าจะได้คะแนนเสียงหรือไม่

แต่ก็มีอิทธิพลจริงหรือเปล่าพี่ผู้นำไอซิส
บูบากาอันบักดาดีหัวหน้าใหญ่ของกลุ่ม

กลุ่มติดอาวุธอิสลามหรือไอซิส

คือโอ้โหหลากหลายทิศทางมาก

เป็นประธานาธิบดีปี

คนนี้เขาก็สมัครในนามพักรีพับพิกันนะคะ
ถ้าได้ขึ้นมาเนี่ยฮาแน่คงจะได้ประกวดนางงามกันแบบว่า

เอาเหรอ มิสยูนิเวิร์สมิสยูนิเวิร์สเขาขายไปหมดแล้วนะ

ถึงขนาดโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพูดไปพูดมาเนี่ย
อันแรกเลยที่เขาหวีผมแสกจากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ตึกทรัมป์ทรัมป์ทาวเวอร์ แล้วตึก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
เอาเงิน ถูก วันดีคืนดีเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาบอกเขาเครียดกับการทำงาน เหมานางแบบเพย์บอยทั้งหมดที่มีอยู่ ให้มาวิ่ง เออ เขาทำไง
ในบ้าน แล้วคอยมองวิ่งไปวิ่งมา วิ่งอย่างเดียวเหรอวิ่งอย่างเดียว วิ่งวิ่งใส่ชุดเหมือน
ใส่ชุดเป็นเพย์บอยอย่างนี้ เพย์บอยแล้วก็ใส่ชุดกระต่ายชุดกระต่าย

โอ้โหเขาเอาไม้ตีเอาหรือเปล่า เขาเอากระต่ายเขาไม่ได้เอาหมูป่า นี่ไง
หุ่นดีแล้วใส่ชุดกระต่ายได้เชื่อพี่ จริงดูชีวิต
ของโดนัลด์ทรัมป์นี่คือสุดสุดสุดยอด ไม่มีตรงกลางนะ ไม่มีตรงกลางนะ เห็นบอกเขา

เขาเสี่ยงไหม มีคนชอบเสี่ยงไหม เสี่ยงว่า

หว่างคนกล้าเสี่ยงเหมือนกัญชัยเนี่ยกล้า

แล้วมันไมเคิลแจ็คสันยังไง มันเวลามัน
มันตกมันก็เต้นตึ้นตึ้นตึ้นตึ้นอย่างเงี้ย หลอกให้คุณ
แล้วก็เออแล้วก็นั่งอยู่กับหนูถึงเจ็ดโมงเช้า

การพนันไม่ดีนะคะ อันนี้ทางทีมงาน แต่

กับคนที่กลัวการเสี่ยง

มันแล้วแต่เสี่ยงคุณเสี่ยงกล้ากระโดดตึกไหม

คุณหนุ่มเนี่ยตัวเอกเลยขนาดทำรายการด้วยกัน
เสี่ยงแค่วันนี้แขกรับเชิญจะตกน้ำไหม

แล้วมันไปแอบพนันหลังพนันของพี่อีก

พี่จะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่พี่ไว้ปลอบใจตัวเอง

จากการสำรวจคือคนกล้าเสี่ยงมักจะมีโชคดีมากกว่ากัน

ไม่แจ็คจิลไม่แจ็ค แล้วไงคนอื่นคนอื่น

ไม่มีไม่มีคนอุ้มกล้าเปิดสักกระหลาดเลยลูกเทพเลย
เครียดเว้ยเขาก็อีกเขายัดมาให้หนูตัวหนึ่ง
เอาไปหรือเปล่า หนูเอาไปแต่หนูก็ให้คนอื่นไป
นึกออกไหม รู้งี้ขายดีกว่ามีคนมาขอซื้อสามหมื่น เธอกลัวเหรอ
ห้าหมื่นบ้าเอ้ย ก็ไม่รู้ก็ไม่ ให้เขาทำไมล่ะ
เขาไม่เชื่อตอนแรก หนูไม่เชื่อหนูเป็นคนที่ไม่เชื่อ

เดี๋ยวลูกพี่ก็จะร้องเดี๋ยวมันจะมาเล่นกับลูกพี่

สักพักให้คนขับรถนั่งกราบตุ๊กตา
อีบ้าขอหวย

คนงานที่บ้านถูกหวยก็บอกมีตุ๊กตาให้

คนขับรถบอกเด็กถูกก็ตุ๊กตาให้
ตุ๊กตาผีอะไรมันจะมาให้ได้ทุกงวดวะ
มันอ่านเลข เขาถูกกันแต่หนุ่มไม่ถูก

หนูไม่ขออีกแล้วซื้อขนมตุ๊กตาตุ๊กตากินทั้งวัน

แต่แต่กุมารทองชื่อมารวย

ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าบ้าไม่ใช่กล้าเสี่ยง

เร็วเร็วเร็วอะไรก็ยังอ่านไม่ถึงก็ไปชวนคุย
ก็พูดให้มันจบสิ อ๋ออีบ้า

ฉันอยากจะให้เป็นเทปแล้วฉันให้แกสองคนดูจังเลย

เห็นไหมไอ้นี่ก็แย่ไอ้นี่ก็ขึ้น
อ่า

อายุ สิบแปด สิบเก้า ปีจำนวนหนึ่งเนี่ยมาศึกษาดู
โดยเชื่อว่าผู้ที่ตัดสินใจกล้าเสี่ยง
ภายในระยะเวลาที่กำหนดได้นั้น
มีข่ายประสาทในสมองดีกว่าคนที่ไม่กล้าเสี่ยงว่ะพี่

จากผลศึกษาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเป็นหลักเอาเข้าจริงเนี่ย
มันก็ยืนยันอย่างที่เชื่อถือ

ถ้าจะเสี่ยงเปลี่ยนอาชีพ
พุ่งไปเหมือนถึงว่ายน้ำกระโดดที่สูงอะไรได้เลย

อยู่ดีเปลี่ยนมาเป็นมาเป็นขายขายตรง

จากทำงานบริษัทมาขายออนไลน์ได้เลย
เหมือนคนที่ พวกเราเป็น คนที่ไม่กล้าออก ทิ้งงานเลยแล้วทุ่มเต็มที่ใช่

ข่าวต่อไปนะฮะหยุดกรออุดฟันนะครับ
เขาบอกว่าตอนเขาไม่ต้องถามว่าเขาน่ะใคร
เออไม่ถามคุณอย่าไปไม่ต้องร้อนตัว

ก็ทางศาสตราจารย์เวนเดนอีแวน

ของมหาวิทยาลัยซิดนี่ออสเตรเลียนะฮะ

ชอบอุดฟัน ฟันผูเนี่ยมาจากอะไร

ไอ้การที่มากรอฟันและอุดฟันปัจจุบันนี้
มันเก่าแล้วเพราะฉะนั้นเขารู้แล้วว่า

มันไม่ได้อยู่ที่เราไม่รักษาความสะอาด

ฟันซี่นี้อีกประมาณสี่ปีเนี่ยมันจะต้องผูแน่

เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้คุณเนี่ยแปลงฟันบ่อย
แล้วก็ทำพิธีปกติกินของหวานก็บ้วนปาก
รักษาฟูไรเนี่ยไว้ ใช่มันก็จะไม่ต่อไปก็จะไม่ผุ ผุเลยอย่างเงี้ยเหรอ แต่ทุกวันนี้คนมันก็ครอบหมดแล้วหรือเปล่าวะ ก็รุ่นต่อไปรุ่นเราคงไม่ทันกว่าฉัน มันก็คงไม่มีครอบมันรุ่นรุ่นรุ่นเราก็คง
จะรู้ทีมเข้าไปถึงไหนแล้ว เสียเป็น แสน ก็คือ หมายว่า จากรุ่นลูกไปเนี่ยก็อาจจะต้องมีการสอนแล้วโอเคอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือตรวจล่วงหน้าจะได้รู้ว่าไหนจะผูกแล้วก็จัดเลย

เขาสามารถรู้ได้เลยว่าสี่ปีแปดปีว่าฟันซี่ไหนคุณจะผูกเนี่ย
แต่มนุษย์เราเราไม่แปลงฟันไม่อะไรมันก็ผูกอยู่แล้วเนาะ ก็ใช่ไง
ความเสื่อมของฟันมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้ว ใช่ใช่คุณแปลงไหม

แล้วคุณแปลงบ่อยเพราะคุณชอบบริโภคของคาว

ดำตรงดีที่ด่าคุณหนุ่มเหรอคะ

เหมือนเหมือนจะป่วยจะตายวันนั้นจะอุตส่าห์แบบ
คุณเนี่ยนะ โฮกโฮกตลอดนะผมรู้นะ
ในช่วงหน้านะคะมดนับประพัฒน์ที่บอกว่า
ไม่ได้เอาบทฟาดหัวผู้ร่วมแสดง
เมื่อวานพี่ม้าเขาบอกไว้แล้วว่าใครที่ร้าย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าฟาดหรือไม่ฟาด
ระหว่างนี้ให้เขาทะเลาะกันไปก่อนอ้าวเชิญ
ไม่มีไม่มีอะไร อย่ามาสิ